ไปดูที่เรื่องของเจ้ากล้วยเชื่อมกันหน่อย
คุณผู้ชมเป็นเจ้าหมาไซบีเรียนนะฮะ
เจ้าของเขาโพสต์เฟซบุ๊คไว้หมาหายไป
มันวิ่งอยู่หน้าร้านค้าแล้วมันหายไป
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่น

แล้วไปเห็นเจ้าหมาอุ้มขึ้นรถไป
แล้วก็ไปกินอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วเขาบอกว่าญาติเนี่ยเขาให้หมามา
แต่พวกเขาเลี้ยงไม่ได้เพราะอยู่หอ
ก็เลยอยากจะยกหมานี้หมายถึงขายต่อให้กับเจ้าของร้านอาหารไป
เจ้าของร้านอาหารบอกว่าโอ้ไม่มีเงินซื้อหรอก

มื้อนี้ผมขอทานฟรีแล้วผมจะให้หมาพี่ไปเลย

อย่างนี้ฮะเป็นพฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้
เหมือนกับว่าไปขโมยหมาไปแลกค่าอาหาร

โพสต์ข้อความว่าน้องหมาไซบีเรียน

วิ่งเล่นอยู่ที่ร้านค้าแล้วหายไป
ใครเจอน้องรบกวนติดต่อกลับมาด้วยเป็นห่วงมาก
หรือพาส่งคืนมาจะให้สินน้ำใจ ห้าพัน บาท
จากนั้นอีกสองวันเธอโพสต์ข้อความว่า

คนเพชรบูรณ์ใจดีคนเพชรบูรณ์ไม่เคยทิ้งกัน
น้องหมาขวัญเสียมร้องคลางตลอดนะฮะ
ต่อมานะครับทีนี้ก็ทราบมาว่า
อันนี้เป็นการสืบทราบกันมารู้ว่าเจ้ากล้วยเชื่อมเนี่ย
ถูกวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอุ้มขึ้นรถไป

แล้วก็นำไปแลกเป็นค่าอาหาร
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อำเภอบึงสามพันธุ
ห่างจากจุดเกิดเหตุเกือบหนึ่งร้อยกิโลด้วยกัน
คุณผู้ชมเจ้าของหมาเนี่ยนะฮะบอกว่า
วันที่เกิดเหตุก็ปล่อยให้มันวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านสองตัว
คาดว่าน้องหมาอาจวิ่งตะเลิศไปข้างนอกนะฮะ
เจ้ากล้วยเชื่อมเนี่ยเป็นตัวผู้ตัวเมียนะฮะอายุหกเดือน
ชาวโซเชียลก็ช่วยกันแชร์ไปเธอก็โพสต์ไปนะฮะ
จนกระทั่งสองวันต่อมามีเจ้าของร้านอาหารชื่อว่า

ชื่อจริงชื่อว่าภัยบูลเป็นร้านอาหาร
คุณกุ้งที่อำเภอบึงสามพันธุ์โทรมา
คุณครับเจ้ากล้วยเชื่อมอยู่ที่ร้านผม
ที่คุณโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กเนี่ยมารับได้เลย
เธอก็ขับรถไปที่อำเภอบึงสามพันห่างจากบ้านหนึ่งร้อยกิโลครับ
โอ้โห วินาทีแรกที่เจอกันนะ
คือดูทรงแล้วมันยังเด็กอยู่เลยไง

ต่อไปนี้ถ้าใครโพสต์เรื่องของสุนัขหาย
จะช่วยตามหาเลยเธอจะรีบแชร์เลย
ถ้าเขาดูข่าวนะคะแล้วเขาก็สำนึก ติดต่อกลับมาติดต่อกลับมาหาหาเราหาที่เชื่อว่าป้ายคอน้องก็ยังอยู่ยังอยู่กับเขา หรือว่าติดต่อมาตามโพสต์อะค่ะเขาต้องเห็นค่ะ ติดต่อมาก่อนที่ตำรวจจะจะจะจะพบพบพบตัวเขาแล้วกันเพราะว่าเราเราจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะมันเป็นถือเป็นการ อย่างนี้ลักทรัพย์เลยค่ะเอาเอาไปจากเจ้า
ของเขาแล้วก็เดือดร้อนมากค่ะแล้วก็ทำให้ทุกคนขวัญเสียน้องเองก็แย่เหมือนกันถ้าติดต่อมาก่อนมาคุยกันก่อนมาบอกเหตุผล เราอาจจะให้ให้อภัยได้แต่ถ้าเรื่องถึงตำรวจแล้วไม่ต้องมาคุยกันแล้วค่ะ เจ้าของสุนัขก็ฝากบอกกลุ่มวัยรุ่นนะให้รีบมาแสดงตัวถ้ามาขอโทษสำนึกผิดจะให้โอกาสก่อนที่ตำรวจจะติดตามตัวจับ
เพราะถึงเวลานั้นจะไม่ให้อภัยจะไม่พูดอะไรด้วยจะไม่เจรจาด้วยและจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะทีนี้เรื่องราวเป็นอย่างไรเจ้าของร้านอาหารเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมามีวัยรุ่น หกเจ็ด คนคาดว่ามาเที่ยวที่เขาค้อช่วงวันหยุดขับรถกระบะวีโก้สีดำแวะมาทานอาหารที่ร้านนะฮะหนึ่งในกลุ่มก็พูดกับตัวเจ้าของร้านบอกว่าญาติที่เขาค้อเนี่ยให้มาให้สุนัขมาหนึ่งตัวแต่เลี้ยงไม่ได้เพราะที่หอพักไม่ให้เลี้ยงพยายามเสนอขายให้กับเขาแต่เขาเนี่ยบอกว่าเขาไม่มี
แล้วก็ไปเห็นว่าเจ้าของเขาโพสต์ตามหาแล้วมันตรงกันกับตัวที่เขาเลี้ยงเอาไว้ด้วย
ก็เลยรีบติดต่อไปทางเจ้าของแล้วก็มารับมันคืนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ